เกิดเหตุผู้สูงอายุวัยเจ็ดสิบปี
เสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์พ่วงคู่ใจนะฮะ
หลังจากขับออกจากบ้านไปใส่ปุ๋ยที่สวนทุเรียน
แต่ทีนี้ลูกสาวไม่ปักใจเชื่อ

ตอนนี้ยังพยายามให้ตำรวจ
ตรวจสอบสาเหตุการตายของผู้เป็นพ่อให้แน่ชัดซะก่อนนะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงวันที่หกมกราคม

ตำรวจสพเขาสมิงได้รับแจ้ง
เกิดเหตุผู้เสียชีวิตบริเวณถนนสายบ้านโป่ง
ทุ่งพีดใกล้ตู้ยามสีบัวทองเก่า
หมู่หกตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ
ก็ที่เกิดเหตุตอนนั้นมีชาวบ้านมามุงดูอยู่จำนวนมากเลย
ด้านล่างริมถนนซึ่งมีความสูงกว่าสองเมตร
หมายเลขทะเบียนกไก่พพลลิง สี่สองเจ็ด จันทบุรี
นี่นะครับตกลงไปข้างทางข้างรถจักรยานยนต์
พบเบาะรถจักรยานยนต์หลุดออกมาจากรถ
จากการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับรถจักรยานยนต์ไม่รับความเสียหาย
พื้นดินห่างจากรถประมาณสองเมตร
พบศพผู้เสียชีวิตครับเป็นชายสูงอายุหนึ่งรายในสภาพศพนอนหงาย
ในรถจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะพบกระป๋องใส่ปุ๋ย กระเด็นตกอยู่ในกระบะพ่วงข้าง
ส่วนผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือนายอบอินเอี่ยมอายุเจ็ดสิบปีชาวบ้านตำบลวังตะเคียนนะครับ
เรื่องนี้เองบุตรสาวของผู้ตายนะฮะเปิดเผยบอกว่าพ่อเนี่ยออกจากบ้านมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าของวันที่ห้ามกราคม
โดยภารกิจของพ่อก็คือจะเข้าไปใส่ปุ๋ยที่ทุเรียนต้นทุเรียนที่ซอยสิริพรในหมู่บ้านใกล้เคียง
ปกติเมื่อพ่อใส่ปุ๋ยทุเรียนเสร็จก็จะเสร็จตอนเย็นห้าโมงเย็น
พ่อก็จะเดินทางกลับบ้านแต่เมื่อคืนเนี่ย มีพิรุษคือพ่อเนี่ยไม่ยอมกลับบ้านนะครับ
ตอนแรกคิดว่าพ่อน่าจะไปพักค้างที่บ้านญาติใกล้กับสวนทุเรียนหรือเปล่า
ตอนนั้นก็เลยไม่ได้ออกตามหา
จนเช้ามีคนมาบอกบอกว่าพ่อเสียชีวิตแล้วนะครับ
ซึ่งนางวาสนาอินเอี่ยมลูกสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็ยังติดใจการเสียชีวิตของผู้เป็นพ่อ
เพราะในที่เกิดเหตุคือไม่มีร่องรอยของอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
ก็เลยไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่ทีนี้ลูกสาวบอกเหมือนมันเหมือนอย่างนี้คุณ
เหมือนรถมันไม่ได้ตกไปข้างทางด้วยอุบัติเหตุ
แต่เหมือนมีใครหามรถพ่วงคันนี้ ลงไปไว้ข้างทาง
ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องของการฆาตกรรม
ไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุเพราะว่าดูตามถนนเนี่ย
มันไม่ได้มีรอยเบรกมันไม่ได้มีรอยรถครูดไปกับถนน
ดูพงหญ้าอะไรอย่างนี้มันไม่มีย่ายุบไม่มีอะไรเลย
ทีนี้สงสัยก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เดินทางมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำศพส่งโรงพยาบาลเขาสมิง
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงด้วยนะครับ